มีคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งย่านรามอินทรานะคะ
เป็นภาพเหตุการณ์ที่หนุ่มวิศวะถูกหนุ่มช่างกลสองคนรุมทำร้ายร่างกาย
ซึ่งเรื่องนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดกัน
คือจะเห็นว่าตัวหนุ่มวิศวะเนี่ยเข้ามาคนเดียวเขาเดินอยู่ในห้างสรรพสินค้าย่านรามอินทาเนี่ยค่ะ
ศรสีเขียวคือหนุ่มวิศวะคนเจ็บนะคะที่เขาถูกทำร้ายร่างกาย
เขาบอกว่ากำลังจะเดินลงบันไดเลื่อนจะไปรถเพราะว่าจอดรถอยู่ด้านล่าง
ปรากฏว่ามีผู้ชายสองคนตามลูกศรสีแดงเนี่ยค่ะเดินมาไหว้
เขาก็รับไหว้เขานึกว่าเป็นรุ่นน้องเขาก็ถามไปว่าน้องชื่ออะไรเป็นรุ่นน้องที่ไหน
ผู้ชายสองคนนี้ถามว่าไม่ใช่พี่ป๊อปเหรอนี่ หนุ่มวิศวะก็เลยตอบกลับไปว่าไม่ใช่
ผู้ชายสองคนนี้ก็ถามอีกว่าแล้วพี่เรียนที่ไหน ก็เลยตอบไปว่าเรียนจบแล้วทำงานแล้ว อืม
แต่ผู้ชายสองคนนี้ตามลูกศรสีแดงอะนะคะเขายังไม่จบ
บอกว่าพี่เปิดดูรูปในโทรศัพท์มือถือของพี่หน่อยเห็นไหมคะเขากำลังเปิดมือถืออยู่เห็นไหมคะ
จะขอเช็คว่าใช่ป๊อปหรือเปล่า ใช่จริงไหมอยากรู้ว่าใช่ป๊อปไหมอยากรู้ว่าเรียนที่ไหน
แต่ตอนนั้นคนเจ็บเขาบอกว่าเขาก็งงขอดูรูปในมือถือทำไมแต่ด้วยความงงก็เปิดมือถือให้ดู
แต่ระหว่างเปิดหารูปไม่เจอมีแต่รูปทำงานไอ้ผู้ชายสองคนนี้จับตัวเลย
แล้วก็จะมีคนเข้ามาช่วย ส่วนไอ้ สองคนนี้ก็ วิ่งหนีไป ค่ะ เขา อืม
ใช่เขาบอกว่าตรวจสอบกล้องจากกล้องวงจรปิดของห้างสรรพสินค้าแห่งนี้แล้วมันเห็นภาพชัด
เขาก็เลยขอไล่ดูเลยว่าไอ้วัยรุ่นสองคนนี้มันมายังไงมันหนีไปตรงไหนอะไรยังไง
ก็เห็นว่าวัยรุ่นสองคนนี้นะคะก็เป็นเด็กช่างอะนะ
ตัวคนเจ็บอะค่ะเขาบอกว่ายังแค้นใจไม่หาย
ก็พยายามบอกไปแล้วว่าทำงานแล้วจบมาตั้งนานแล้วแต่ก็ยังจะมาทำร้ายร่างกายเนี่ยค่ะ
คุณนฤทธบุญนิ่มนักข่าวของเราไปเจอมาเลยนะคนเจ็บอะค่ะนายพงศกรคนนี้
แล้วก็ไปคุยมานะเพราะว่าในพงศกรเขาบอกว่าเขาเอาเรื่องนะเขาไปแจ้งความเอาไว้แล้วด้วยที่สอนอบางชันนะคะ
เขาก็มาหวัดดีผม ผมไหว้หวัดดี ผมก็รับไหว้
ผมก็ถามว่าเรียนที่ไหนจำไม่ได้ชื่ออะไรรุ่นน้องที่ไหน
แล้วเขาถามผมใช่พี่ป๊อปเหรอครับ
ผมก็ถามไม่ใช่ แล้วก็ถามว่า ถามว่าผมว่าเรียนไหน
ผมก็บอกว่าทำงานแล้วเรียนจบมานานแล้ว
ครับผมแล้วก็ขอดูโทรศัพท์ผม ครับ
ผมก็เปิดให้ดูตามตามที่เห็นกันนะครับ
ก็เปิดให้ดูแต่จังหวะเลื่อนโทรศัพท์อะครับ
เขาก็ฉกมาที่ตรงแก้มผม
ไม่เคยเห็นไม่เคยเจอกันสักครั้ง

ก็ถ้าพูดถึงสมัยเรียนปชก็น่าจะเป็นสิบ สิบห้าปีสิบหกปี
ก็ไม่น่าเกี่ยวข้องกันอยู่แล้วครับ

แล้วก็เนี่ยอยู่ดีมาโดนหาเรื่องมาโดนต่อยแบบนี้
แล้วเขาบอกว่ายังดีนะคะที่เขาแบบไม่โดนหนักกว่านี้
อย่างที่คุณภาคภูมิบอกนั่นแหละว่ามีคนมาช่วย
คนที่มาช่วยก็คือคนในร้านขายโทรศัพท์มือถือ
ที่อยู่ในห้างมาช่วยเขาเอาไว้ค่ะ
ทีนี้ค่ะตัวนายพงศกรผู้เสียหายที่ได้รับบาดเจ็บ
เขาก็ให้ปากคำกับตำรวจเพราะว่าไปแจ้งความ
เพราะว่าเขาจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะที่สนบางชัน
ระหว่างที่ให้ปากคำกับตำรวจปรากฏว่า
หนึ่งในเด็กช่างที่ก่อเหตุโทรศัพท์ไปขอโทษ
นี่แล้วก็บอกว่าชื่ออิต
สารภาพว่าวันนั้นไปเดินห้าง

ว่าหน้าคล้ายกับรุ่นพี่ที่เคยมีปัญหากันมาก่อน
ก็เลยขอดูโทรศัพท์เพื่อเช็คว่าใช่หรือไม่ใช่
ตัวคนก่อเหตุที่ชื่อในอิตเนี่ยค่ะบอกว่าก็เห็น
ฝ่ายผู้เสียหายยึกยักยึกยักไม่ยอมเปิดรูปให้ดู
ก็เลยคิดว่าใช่แน่เลย
ต้องเป็นรุ่นพี่ที่เคยมีเรื่องกันมาก่อนแน่เลย

สุดท้ายเขาก็ยอมรับว่าเป็นการทำร้ายผิดตัว
คือปัญหาก็คือว่ามันมีสิทธิ์อะไรใช่ไหม
มีสิทธิ์อะไรที่จะไปขอดูโทรศัพท์เขา
ผมจะยกกระเช้าไปขอโทษพี่ครับ

รู้เท่าไม่ถึงการพี่แล้วก็

ผมมาซื้อของมาซื้ออะไรปกติอะพี่

หน้าตาพี่คล้ายตรงผมพี่คล้ายคนที่ผมมารู้จักครับพี่

แล้วพี่ถอนแจ้งความได้ไหมครับ

ถอนไม่ได้ครับต้องอยู่ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
สะดวกสะดวกมาสอนอไหมครับ
ตอนนี้ยังนะพี่ อ๋อ

แล้วก็มาบอกรู้เท่าไม่ถึงการถอนแจ้งความได้ไหมคะพี่
แต่พอเขาบอกให้มาสอนอบอกยังไม่สะดวก

ก็เดี๋ยวให้ตำรวจเขาดำเนินการก็แล้วกัน
แล้วปัญหาก็คือว่า
คุณจะไปขอดูโทรศัพท์ไปตรวจไปค้นเข้าไปดูนู่นนี่นั่น
ทั้งที่คุณมีสิทธิ์อะไร
แล้วก็ไปต่อยไปทำร้ายเขาด้วย

ก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐาน

แล้วก็ตามตัวมาเพื่อแจ้งข้อหา

ก็ต้องแจ้งข้อหาวัยรุ่นสองคนนี้ไว้ก่อน

ซึ่งก็อยากจะให้วัยรุ่นทั้งสองคนนี้

ถ้าไม่มาก็เนี่ยตามขั้นตอน
อาจจะถึงขั้นออกหมายจับ แล้วรถจักรยานยนต์ก็ไม่มีทะเบียนเนี่ยไม่ติดทะเบียน
คือคุณนฤทธบุญนิ่มที่ ไปเจอตอนที่ เด็กที่ทำร้ายคุณพงศกรเขา โทรมาหาที่มือถือเนี่ย

ก็ถามว่าแล้วมันได้เบอร์พี่มาได้ยังไงเนี่ย
คุณพงศกรเขาบอกว่าสงสัยมันจะไปได้มาจากเฟซบุ๊ก
คือคงจะไปพอเห็นเขาโพสต์เฟสมีภาพวงจรปิดโพสต์เฟส
ก็คงพยายามไปสืบสอบจนเจอเบอร์พี่แล้วก็โทรมาหาจะขอโทษพี่

คุยกันประมาณเจ็ดแปดนาทีนะบางทีมันก็บอกเรียนอยู่
ถามไปถามมามันก็บอกทำงาน
คือเหมือนกับพยายามจะทำให้ตัวเองไร้ตัวตน
คือถ้าเรียนอยู่ที่ไหนนะถ้าเป็นผมนะ
ผมไล่ออกจริงนะถ้าผมเป็นแบบผู้บริหารสถาบันนะ
ถ้าผมเป็นเจ้าของที่ทำงานที่มันทำงานนะผมไล่ออกจริงนะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดมันชัดแล้วค่ะว่าเป็นใครตำรวจบอกตามตัวไม่ยาก